ท่านผู้ชมครับเราอัปเดตอาการล่าสุดของนครชวนชื่นกันหน่อยนะครับ
เพราะว่าล่าสุดลูกสาวของนครก็คือคุณไอซ์นะครับ
ได้โพสต์ในเฟซบุ๊กนะครับบอกว่าอาการของคุณพ่อที่ป่วยโควิดเนี่ย
อัปเดตอาการคุณพ่อนะคะ ตอนนี้อาการของคุณพ่ออยู่ในภาวะโคม่า
อวัยวะหลายอย่างล้มเหลว รวมถึงการทำงานของร่างกาย
โดยเฉพาะชีพจรกับความดันร่างกายไม่ตอบสนองต่อยาที่ให้
มีความเสี่ยงที่จะเกิดภาวะหัวใจหยุดเต้นได้
ทางทีมแพทย์ได้ทำการช่วยเหลือทุกทางแล้วซึ่งการฟอกเลือดในตอนนี้ก็อาจจะไม่ช่วย
ร่างกายมีเกล็ดเลือดต่ำยากดภูมิอื่นก็ให้ไม่ได้
เนื่องจากมีอาการติดเชื้อ อาจจะทำให้แย่กว่าเดิม
และหากเกิดภาวะหัวใจหยุดเต้น การปั๊มหัวใจอาจจะเกิดการตอบสนองน้อย
เนื่องจากอวัยวะหลายอย่างล้มเหลว
นี่เป็นโพสต์ล่าสุด ในการแจ้งความคืบหน้าอาการของนครชวนชื่นนะครับ
นครอายุหกสิบสี่ปีศิลปินตลกชื่อดังนะครับ
ซึ่งนครก็มีอาการทางปอดอยู่แล้ว แล้วก็ไปกระทบถึงเรื่องของไตด้วย
สุดท้ายก็ต้องย้ายโรงพยาบาลนะฮะแล้วก็ไปอยู่ที่โรงพยาบาลรามาจักรีนฤบดินทร์
ล่าสุดลูกสาวบอกว่าที่อาการทรงๆมาหลายวันเนี่ยวันนี้อาการโคม่าสุดหนัก
แล้วก็ตามข้อความที่บอกนะครับ ในโพสต์ที่ลูกสาวได้แจ้งข้อมูลเอาไว้ในเพจ
ค่อมชวนชื่นเนี่ยนะครับท่านผู้ชมครับ เป็นเพจ เฟซบุ๊กนะฮะ
ก็มีศิลปินดาราหลายท่านนะครับที่เข้าไปแสดงความเป็นห่วง
แล้วก็ ภาวนาขอให้มีปฏิหารให้นครปลอดภัย อย่างอาโน๊ตเชิญยิ้มนะครับ ค่ะ
ตลกอาวุโสนะครับอาโน๊ตก็เข้าไปคอมเมนต์ในเพจของนครนะครับ
บอกว่าขอให้มีปฏิหารด้วยเถินสาธุ มีผู้ไปให้กำลังใจนครเยอะมากนะครับ
หลายท่านนะฮะ ทุกคนก็ได้แต่ภาวนาในตอนนี้ นะคะ
ขอให้มีปฏิหารแล้วก็ให้นครเนี่ยสามารถผ่านพ้นวิกฤตช่วงนี้ไปได้
ค่ะก็ส่งกำลังใจไปนะคะ